คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยคือเขาก็มีการพาดหัวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรณีที่ลูกชาย
ของสมาชิกสภาเทศบาลที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถูกรถคันหนึ่ง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเขาก็มีการเคลื่อนศพไปยังเมน
เพื่อที่จะประกอบพิธีชาปนกิจศพ
แต่ปรากฏว่าพี่สาวของผู้ตายเนี่ย
หลังจากนั้นก็มีการพูดอะไรออกมา
เรื่องเกี่ยวกับคดีแล้วก็โวยวายด้วยนะ
บอกว่าห้ามเผาศพห้ามเผาศพ
พ่อของผู้ตายได้ยินแบบนี้เลยบอกว่าตัดสินใจนะ
จะเก็บศพลูกชายเอาไว้ยังไม่ทำพิธี
จนกว่ากระบวนการยุติธรรมจะเสร็จสิ้น
จนกว่าคดีนี้จะกระจ่างนะคะ

ไปดูภาพวินาทีที่พี่สาวของผู้ตาย
มีอาการคล้ายกับผีเข้าเลยค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมจังหวะวินาทีนี้เลยนะคะ
ผู้หญิงเสื้อสีขาวที่เหมือนกับโวยวายโวยวายอยู่เนี่ยค่ะ
คือนางสาวแตงเป็นพี่สาวแท้ของผู้ตาย
แล้วมีอาการคือตัวสั่นหวีดร้อง
ญาติญาติต้องช่วยกันจับตัวให้ดมยาดมเอาพัดพัดเนี่ยนะคะ
แล้วสิ่งที่ทางนางสาวแตงที่เป็นพี่สาวผู้ตายตะโกนร้องเนี่ยนะ
จับใจความได้ว่าคือเขาบอกว่าคือวิญญาณของนายธีรศักดิ์แซ่อ๋อง
ซึ่งเป็นน้องชายก็คือผู้ตายนี่แหละค่ะ

แม้ว่าผู้เป็นพ่อพยายามจะเข้าไปขอแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ก็เลยสอบถามความคิดเห็นจากญาติญาติ ทีนี้เลยตัดสินใจค่ะ
เมื่อวานนี้นะยกเลิกการเผาศพตามคำขอ
แล้วก็จะเก็บศพเอาไว้ที่วัดโดยที่ไม่มีกำหนด
ก็ทำให้ร่างของพี่สาวผู้หญิงคนเมื่อกี้ค่ะ

หลังจากนั้นก็มีการพาตัวไปไปรดน้ำมนต์

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
ของนายธีรศักดิ์แซ่อ๋องหรือว่าโมอายุยี่สิบเก้าปี
โมเป็นลูกชายของนายเจริญแซ่อ๋อง
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ต
โมเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบเก้ามกราคม
บนถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์ค่ะ
จากการตรวจสอบก็ไปพบบาดแผล
คือถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเจาะที่ขมับซ้ายหนึ่งนัด
แล้วเบื้องต้นพยานในที่เกิดเหตุก็ระบุว่ากลุ่มคนร้าย
ขับรถเก๋งสีดำมาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าหมายเลขทะเบียนอะไร
หลังจากขับมาเหมือนกับมีการปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของโม
แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนยิงหลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ
และต่อมาค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
นายจักริจแสงสะอาดหรือว่านายดิว
ได้ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจที่สพวิชิต
ที่พนักงานสอบสวนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

โดยในชั้นสอบสวนนายจักริตที่เป็นผู้ต้องหา
ที่เข้ามามอบตัวเนี่ยนะคะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ได้ประกันตัวไปโดยมีหลักทรัพย์ประกันตัวนะคะ
ด้านนายเจริญพ่อของผู้ตายก็เชื่อว่า

เนื่องจากตอนนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ในส่วนคดีคุณพ่อเองก็ยังรู้สึกคาใจนะคะ
ว่าทำไมผู้ต้องหาเข้ามาติดต่อขอมอบตัว

เจ้าหน้าที่ถึงปล่อยให้ผู้ต้องหาได้ประกันตัวออกไป
รวมถึงยังไม่ชี้แจงความคืบหน้าคดีก่อนหน้านี้
รู้สึกมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของครอบครัว

ก่อนหน้านี้พ่อคิดว่าจะมีการแห่ลงศพ

เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
แต่พ่อก็บอกว่าไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
พ่อก็เลยบอกว่างั้นจะรอ
และจะขอพึ่งกระบวนการยุติธรรมแทน
เดี๋ยวฟังเสียงพ่อของโมผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
มีการ มีการมอบตัวแล้วประกันตัวผู้ต้องหาออกไป แล้วทำไมไม่ชี้แจงไม่ชี้ไม่บอกสักคำกับ พ่อของผู้เสียชีวิต ผมไม่รู้ว่าเขา
ตัวและประกันตัวออกไป โดยที่เจ้าที่ก็บอกว่าไม่ไม่ได้มีออกหมายจับ คือไอ้ผมก็ฟังฟังถูกต้อง แต่ทั้งนี้ผมก็ถาม

กลัวเพราะผมไม่รู้ผู้ต้องหาคือใคร

ปัญหาถ้าเกิดขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบตัวชีวิตผม

และจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ระบุว่า

จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่เจอนะคะ

พ่อก็เลยตั้งคำถามอีกว่าแล้วมันหายไปไหนล่ะ
เพราะว่าคนตายไปแล้วเนี่ยจะโยนปืนทิ้งเองได้ยังไง

ขณะเดียวกันก็มีแค่พยานอีกฝ่ายหนึ่ง
ทีนี้พ่อก็เลยกังวลว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การ

ตรงนี้ค่ะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พ่อเก็บศพของลูกชายเอาไว้
ยังไม่เผาแล้วบอกว่าขอให้รอความยุติธรรมก่อน

แล้วหลังจากนี้ค่ะพ่อบอกด้วยบอกว่าจะดำเนินการ
ตามกฎหมายต่อไปอยากให้เกิดความยุติธรรมกับลูกชาย
แล้วก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในการให้ความเป็นธรรมกับลูกตนด้วย
ซึ่งก็หวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เชื่อนะคะ
ว่ากฎหมายไทยจะมีความยุติธรรมค่ะ
ครับ อัปเดตความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าหันศพเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าพบว่าเป็นชายชาวเกาหลีใต้
ยืนยันว่าชื่อของผู้เสียชีวิตคือนายชเวมยองหุ่นนะฮะ

ซึ่งตอนนี้ก็กำลังต้องหาชิ้นส่วนเพิ่มเติมที่หายไปสามชิ้นส่วนด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังขาดส่วนหัว ส่วน ขา แล้วก็ยัง มีแขนด้วยนะคะนะครับอืม ขา แล้วก็แขนนะครับ